ที่ตะบนเขาเจียกอำเภอพัทลุงขออภัยฮะอำเภอเมืองพัทลุง
ในที่เกิดเหตุพบศพนายศิลาสิบกนกอายุสี่สิบห้าปี

ไม่เจอแผลแผลไม่มี
แล้วก็ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วย
ก็ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่นิติเวศ
โรงพยาบาลพัทธลุงครับนี่นี่นี่ตรงจุดเกิดเหตุครับ
จากการสอบสวนทราบว่านายศิลาเป็นรอปภอยู่ที่โรงแรมนี้
มาเข้าเวรแปดโมงเช้าของเมื่อวาน
ออกเวรแปดโมงของวันนี้
ภรรยาพยายามติดต่อตั้งแต่ห้าทุ่มของเมื่อคืนเอาติดต่อไม่ได้
สงสัยเข้าเวรแล้วมั้งนะครับหรือว่าอาจจะนอนพักผ่อนอยู่หรือเปล่า
กระทั่งตอนเช้าภรรยาพยายามติดต่ออีกอ้าวไม่รับสายอีก
คราวนี้แปลกแล้วขี่รถมาดูที่ป้อมเลย
พอมาถึงนะครับเห็นประตูปิดอยู่แต่หน้าต่างเปิด
โงกเข้าไปดูหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มนะครับ
สามีของเธอนอน คว่ำหน้าอยู่ครับก็เลย กระโดดปีนหน้าต่างเข้าไป ไม่อาย
ก็พบว่าสามีเสียชีวิตแล้วตัวแข็งแล้วครับตอนนั้น
มีคราบเลือดแล้วมีกองอาเจียนอยู่ข้างศพ
ก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะถูกวางยาครับ